เปิดปากกับภาคภูมิ ไม่มีประโยชน์ไม่โรยไปได้
สิบห้าวัน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของ ชีวิตของคุณตาคุณยายนะฮะซึ่งไม่ใช่แค่คุณตาคุณยายสองคนนะครับ
ยังมีหลานสาวคนหนึ่ง แล้วก็เหรนอีกสองคนที่ต้องดูแลนะฮะเพราะว่าหลานสาวเนี่ย มีอาการทางจิตเวช
แต่เคยมีครอบครัวแล้วก็มีลูกอีกสองคนกลายเป็นเหรน เหรนคนหนึ่งอายุสองขวบอีกคนหนึ่งอายุสิบสอง
ซึ่งก็เป็นเด็กชายที่พิการทางสมองอีก แต่ชีวิตเนี่ยมันไปเจอ เคราะห์ซ้ำกรรมซัดหนักเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะฮะ
เพราะคุณตาคุณยายบอกว่า อยู่ดีๆบ้านที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมีจดหมายจากธนาคารแจ้งมา ว่าให้ออกจากบ้านเพราะผ่านกระบวนการ ในการขายทอดตลาด แล้วธนาคารก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วเขาก็ทำตามขั้นตอนของเขานะครับ ต้องออกภายในสิบห้าวันหลังจากได้รับหนังสือ ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วจะทำยังไงกันต่อ
ก็คือทนายวรกรพงธนากุลนะครับท่านเป็นประธานสมาพันธ์ทนายความแห่งประเทศไทย
ส่วนคุณตาและคุณยายนะครับคือคุณตาเชียนและคุณยายประทุมนะครับ
อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ สวัสดีคุณตาคุณยายครับสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีทนายวรกรครับเดี๋ยวคงต้องได้สอบถามและพูดคุยกันแต่ว่า ครับผม
การตามตามกระบวนการถูกต้อง ใช่ใช่ถูกต้องตามกฎหมายท่าน
อะ คุณตาคุณยายครับคุณตาเชียนนะฮะ
ครับคุณยายประทุมคุณตาคุณยายคุณยายอายุเท่าไหร่ฮะ
แปดสิบค่ะ คุณยายอายุแปดสิบนะครับคุณตาอายุเท่าไหร่ครับ
แปดสิบเจ็ดอยากเข้าแปดสิบเจ็ดแล้ว แปดสิบเจ็ดใช่ไหม
แปดแปดสิบเจ็ดแปด เลขเลขเจ็ดนะครับอ่าโอ้โหอายุ
เยอะกว่าคุณยายเจ็ดปี คุณตาเชียน ขาขวา ครับ ขาขวาถูกตัด
ทำไมครับคุณตา มันเส้นเลือดอุดตัน
นาน เส้นเลือดอุดตัน สิบกว่าปีแล้ว สิบกว่าปีแล้วก็เลยต้องตัด ครับ
หลังจากนั้นก็เลยทำทำงานทำอะไรไม่ได้ละ อืมอ่า ไม่ได้เลยครับ
เมื่อก่อนเคยขับรถบรรทุก ของส่งของส่งของปดี ครับ
สิบล้อ ตอนนี้ขับไม่ได้เลยครับ ก็มี ภรรยา คุณยาย ครับ
หลังจากที่คุณตาเกิดอาการ เส้นเลือดอุดตันต้องตัดขาทำงานไม่ได้
ครับคุณยายก็ต้องทำงานค่ะคุณยายทำอะไรฮะ
เมื่อก่อนก็ขายของชำเล็กเล็กน้อยน้อย อืม หลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็เลี้ยงเหรน เลิกของชำแล้วก็เลี้ยงเหรน
ครับคุณตาคุณยายบ้านอยู่ที่หมู่หกนะครับทุกผู้ชมครับ
ซอยต้นสานใช่ไหมฮะ ต้นซ่านอ่าตำบลท่ายาง ค่ะต้นซ่าน
อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช เหตุการณ์อย่างที่ท่านผู้ชมได้ชมไปในตอนแรกนะครับ
คือณปัจจุบันเนี่ยบ้านที่อยู่กันเนี่ย ทางธนาคารมีหนังสือแจ้งมา
บอกว่าได้ทำการซื้อทรัพย์สินเป็นโฉนดที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
ขายท่อตลาดจากการขายท่อตลาดของสำนักงานบังคับคดีเรียบร้อยแล้ว
ก็เลยขอให้ขนย้ายทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยออกจากที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
ภายในกำหนดสิบห้าวัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับหนังสือฉบับนี้
ซึ่งถ้าจะนับกำหนดสิบห้าวันก็คือ วันพฤหัสบดีที่หกกุมภาพันธ์ใช่ไหมครับ
หรือเขานับวันไหนฮะคุณยาย ไม่ไม่ทราบเขานับวันไหน
แล้วคุณยายได้หนังสือวันไหนครับ วันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดมกราคม อ่าถ้าผมนับไปสิบห้าวัน ค่ะ
ก็น่าจะอยู่สัก แถวสองกุมภาพันธ์แถวแถวเนี้ย แต่เอาอย่างนี้ก่อน
ที่ดินที่ที่อยู่ตรงนี้กันเนี่ยฮะตามที่เราได้เห็นตรงนี้เนี่ย
ผู้สื่อข่าวของเราที่นครศรีธรรมราชลงพื้นที่ไปเนี่ย
แล้วก็ทราบเรื่องราวเนี่ยคุณยายเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเป็นที่ดินแบบไหน
อะไรยังไงฮะซื้อกันมาตั้งแต่ตอนไหนยังไง
ห้องที่ถูกยึดก็ซื้อมา เกือบสามสิบปีแล้ว
ห้องก็คือแปลงใช่ไหมแปลงอ่าที่ดินอ่าเป็นแปลง
ซื้อมาทั้งหมด ไม่กี่พันอะสี่ห้าพัน
สี่ห้าพันบาทนะครับ ค่ะ สามสิบกว่าปีเลย
ที่ใหญ่ขนาดไหนจำได้ไหมฮะ เนื้อที่ทั้งหมด
ที่ห้องที่ถูกยึดอย่างเดียว ทั้งทั้งหมดเอาทั้งหมดเลยที่คุณยายเริ่มซื้อมาก่อน
ซื้อทีละห้อง ครับ ทั้งหมดมีสี่ห้อง สี่แปลง สี่แปลง
ซื้อติดติดติดติดกันมีสี่แปลงครับ
หลังจากนั้นยังไงต่อครับคุณยาย ก็แบ่งให้ลูกคนละสองห้อง อืม
คุณยายมีลูกสองคนค่ะคือผู้ชายกับผู้หญิงใช่ไหมฮะ
คุณตาคุณยายมีลูกสองคนอะนี่ผมคุยกับคุณยายไว้
คุณตาไว้เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ
คุณผู้ชมครับ เผื่อทนายวรกรจะได้ดูพร้อมกันด้วยนะฮะ
นี่นะฮะ คือ คุณตากับคุณยายเนี่ย
เมื่อสามสิบกว่าปีก่อนใช่ไหมครับตอนนั้น อ่าได้
ซื้อที่ดินทีละแปลงทีละแปลง จนรวมเป็นผืนเดียวกันเนี่ย
อ่าความกว้างความยาวก็แบบนี้นะฮะแต่มีแปลงนึงอะ
คือคุณยายกับคุณยายกับคุณตาเนี่ยยกให้ลูกชายกับลูกสาว
ลูกสาวคนโตกับลูกชายคนเล็ก คนละสองแปลง ค่ะ ค่ะ
แปลงหนึ่งก็เท่าเท่ากัน ตอนนี้มันเหลือเท่านี้นะฮะ
ความกว้างกับความยาวยาวสี่สิบเมตรกว้างสิบสี่เมตร
ใช่ไหมครับที่ที่เป็นสามแปลงนะเพราะอีกแปลงหนึ่งที่ให้ลูกชายเนี่ย
เขาขายไปแล้วค่ะนะฮะคือถ้าเทียบเป็นตารางวาผมลองลองเทียบแล้วเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบตารางวาได้นะแต่ว่าคุณยายเขานับ
วัดเป็นเมตรที่เป็นเมตรหน้ากว้างกับความยาวนะฮะ
ทีนี้ ที่ที่มอบให้กับลูกชายเนี่ยณขณะเนี้ย
ยังอยู่ปกติดี คือถ้าแบ่งแบ่งที่ก็พอๆกันนะครับ ค่ะ
ที่หนึ่งก็สักหน้ากว้างสักห้าเมตรสี่เมตรกว่าห้าเมตร
ใช่ไหมฮะแต่ยาวเนี่ยสี่สิบเมตรคิดเป็นตารางวาก็สักสี่สิบกว่าตารางวา
ในแต่ละในแต่ละส่วนนะฮะ ลูกชาย ไม่ได้สร้างบ้านอยู่ตรงนี้
เป็นที่เปล่าเปล่าค่ะอ่าตอนนี้ลูกชายอยู่ที่ไหนครับ
ไปทำงานมีครอบครัวอยู่หาดใหญ่ ค่ะ ลูกสาวคนโตของคุณยายที่ได้สองแปลงเนี่ยนะฮะ
แปลงหนึ่งก็มีเพลิงพักเล็ก ค่ะ ไม่ใช่บ้านนะเป็นเพลิงพักนะฮะ ครับ
แล้วก็แปลงนี้อันนี้คือแปลงหลักใช่ไหมครับคุณยาย ค่ะ
ก็คือมีบ้านสองหลัง หลังเนี้ยคุณตากับคุณยายอยู่
ก็อยู่มาตั้งนานแล้วล่ะใช่ไหมค่ะสร้างบ้านคือมีที่กว่าปีแล้ว
มีที่ตรงเนี้ยก็สร้างบ้านอยู่ตรงนี้นี่แหละ อ่า ค่ะ
ก่อนจะมาแบ่งเป็นเป็นล็อกล็อกที่ที่แบ่งให้กับลูก บ้านหลังนี้ก็คือ
ปกติลูกสาวสร้างอยู่ค่ะแต่ลูกสาวไม่ได้อยู่เพราะว่าไปทำงานค่ะ
ที่ไหนครับ อ่าวนางจังหวัดกระบี่ อ่า ที่อ่าวนาง กระบี่ กระบี่
ก็เลยมีหลานของคุณยายอยู่ก็คือลูกสาวลูกของลูกสาวแหละ ค่ะ
แต่หลานสาวคนนี้เนี่ยก็ด้วยความโชคร้ายของชีวิตอ่า
มีลูกสองคนแล้วก็ไปป่วยมีอาการทางจิต ก็เลยทำอะไรไม่ได้
ต้องอยู่ที่บ้าน ใช่ไหมแล้วก็มีเขามีลูกสองคน ค่ะ
คนคนโตอายุสิบสองเป็นผู้ชายก็พิการทางสมองอีก
คนเล็ก ขวบกว่าปกติเนี่ย ผู้หญิง ผู้หญิงใช่ไหมครับ
ก็กลายเป็นว่าคุณตากับคุณยาย ซึ่งอายุก็มากแล้ว
ก็อยู่บ้านดูแลหลานและเหรนสองคน รวมเป็นห้าชีวิต ค่ะ ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นฮะที่ตรงนี้ใช่ไหมครับที่ผืนนี้นะ
ที่ที่ถูกยึดนะครับที่ธนาคารเขามีหนังสือแจ้งมา อ่า
ตรงเนี้ยสองอันเนี้ยยังอยู่ค่ะแต่ไม่มีบ้านใช่ไหมอ่า
ล็อกเนี้ยยังอยู่ไม่มีบ้านแต่ว่าทีเนี้ยที่ถูกยึดเนี่ย
เขายึดพร้อมกับสิ่งปลูกสร้างค่ะนั่นคือยึดบ้านและที่ดินค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นคุณยายเล่าให้ฟังหน่อยครับ ก็
หลานก็ยืมโฉนดไปจำนองธนาคาร และทีนี้กิจการเขาไม่ดี
ก็ถูกฟ้องล้มละลายเขาไม่เขาไม่มีเงิน
ส่งธนาคารธนาคารเลยหยุด หลาน หลานลูกน้องสาว อ่า
คุณยายมีน้องสาวแล้วลูกของลูกสาวของน้องสาว มายืมโฉนด ค่ะ
ซึ่งก็คือยืม ก็ต้องยืมลูกสาวยายใช่ไหม ค่ะยืมลูกสาว
เพราะว่าตอนที่คุณยายแบ่งที่ให้กับลูกเนี่ยคุณยายก็
แบ่งเป็นโฉนดแล้วก็โอนให้หมดเลยค่ะเป็นชื่อของลูกหมดแล้วค่ะ
เขาก็ยืมไปค่ะตอนนั้นก็ให้ให้เหตุผลว่ายังไงนะครับคุณยาย
เขาเขาได้คุยกับคุณยายด้วยไหมฮะหรือว่าคุยกับลูกสาวของคุณยาย
กับลูกสาวค่ะเขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่ายืมไปก่อน
ยืมไปก่อน อืม ค่ะ
เพื่อเอาไปจำนอง ค่ะ เอาเข้าธนาคาร
เป็นเงินเท่าไหร่ทราบไหมครับ เขาบอกว่าประมาณห้าแสน
นานไหมฮะตอนนั้นนานจำได้ไหม เกือบสิบสิบปีได้แล้ว
เกือบสิบปีแล้วนะค่ะเวลาผ่านมาจนถึงปัจจุบัน
ค่ะเขาเขากิจการเขาไม่ดีอืม

นี่เขาไม่มีเงินจ่ายจ่ายแบงค์ แบงค์ก็เลยยึด ปกติ
เขาเมื่อก่อนเขาขาย ขายของขายจำพวกเกษตรอย่างเนี้ย
ซึ่งซึ่งถ้าอย่างนี้ฮะทนายวรกรครับก็คือ
หลานสาวมายืมโฉนด ที่ดินของลูกสาวของคุณยายที่แบ่งที่ไปให้
เขาเป็นชื่อเจ้าของโฉนดครับใช่ไหมฮะอย่างชื่ออ่าในในเนี้ย
เขาก็มีหนังสือแจ้งมาถึงคุณนรมนคุณนรมนคือลูกสาวคุณยายใช่ไหม
เพราะฉะนั้นคนที่ทำธุรกรรมกับแบงค์ก็คือคุณนรมน

คือลูกพี่ลูกน้องมายืมบอกเราเราเดือดร้อนเราขอยืม
เอาเอาโฉนดบ้านเธอเนี่ยไปไปเข้าแบงค์ให้เราหน่อย
ก็คือธนาคารเขามีสิทธิ์ให้คนอื่นมาเอาทรัพย์สินมาค้ำประกันให้กับลูกหนี้ที่จะกู้เงินได้
ถ้า เจ้าของทรัพย์สินยินยอมมาเซ็นเอาหลักทรัพย์มาค้ำประกันให้
เขาก็ทำตามขั้นตอนก็คือเวลาผ่านมาสิบปีได้เนี่ย
หลานสาวก็คือคุณกรเกตใช่ไหมฮะ
ไม่รู้ล่ะเกิดอะไรขึ้นส่งไม่ส่งอะไรเอาเป็นว่า
ตอนแรกเขาส่ง พอตอนหลังกิจการเขาไม่ดีถูกฟ้องล้มละลายเขาเลยไม่ได้ส่ง
แล้วเขาได้มาบอกเราไหมว่าโอ้ยเขาไม่มีเงินส่งแล้วนะอย่างนี้ฮะ

คือเอาเป็นว่าอยู่ดีวันดีคืนดีก็มีหนังสือจากแบงค์ส่งมาที่บ้านคุณยายเลย

งแบงค์มาซื้อไป

คือเราไม่แน่ใจว่าต้นทางเขาเข้ากับแบงค์ไหนหรือจำนองจำนำอะไรยังไง
แต่ว่าแบงค์แบงค์ณปัจจุบันที่มีหนังสือมาเนี่ยเขาคือคนที่ไปซื้อกับทางกรมบังคับคดี

อันนี้เขามีสิทธิ์ตามกฎหมายเลยกฎหมายคุ้มครองเลยมาตราหนึ่งสาม
เขาอาจจะไม่ได้จำนำกับแบงค์นี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
จะจำนานกับแบงค์ไหนแต่แต่ถ้าว่าเขาซื้อโดยโดยการขายทอดตลาดสิทธิ์ได้ทันที

ที่ดินแปลงนี้ จากการหาท่อตลาดสิทธิ์ได้ทันที
ถึงแม้ว่าต่อมาจะรู้ว่าจำเลยอะไม่ใช่เจ้าของสิทธิ์แปลงที่ดินแปลงนั้นหรือมีนิติกรรมที่อะไรแอบแฝงอะไรเงี้ย เขาก็คุ้มครองคนที่ซื้อจาก บังคับคดีนะ

ครับ ทีนี้พอแบงค์มีหนังสือมาแล้วในวันนั้นเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่ได้เห็นหนังสือ แล้วก็ชีวิตมันยังไงต่อนะฮะ
เพราะว่าคุณยายกับคุณตาบอกว่าทีนี้แบบโอ้โห มันเหมือนกับไม่รู้เลยว่าจะไปอยู่ที่ไหนแล้วใช่ไหมครับทีเนี้ย จ้ะ
ไหนจะหลานอีก ไหนจะเหรนอีก เดี๋ยวสักครู่กลับมานะครับท่านผู้ชมครับอีกสักครู่กลับมาว่าความความเดือดร้อนความลำบากตรงนี้เนี่ย
เขาไม่รู้จริงว่าจะทำยังไงต่อหลังจากที่เจอตรงนี้เข้าไปนะฮะเดี๋ยวสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ
ท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณตาคุณยายนะครับ คุณตาเชียนกับคุณยายปทุมนะฮะ
สามสี่แปลงเนี่ยคุณยายคิดว่าใช้เงินรวมรวมพอจะจำได้ไหมใช้เงินเท่าไหร่ฮะ
สามแสนกว่า สามแสนกว่า
แต่วันนี้เนี่ย ถูก ยึดไปแปลงหนึ่งขายทอด
บอกว่าแบงค์เนี่ยซื้อไปด้วยเงิน ราคาทั้งหมดนี่ก็
สี่แสนเก้า นะสี่แสนเก้านะครับทีนี้คุณยายวันที่มีหนังสือมาเนี่ยเขาส่งมาที่บ้านเลยใช่ไหมครับ ค่ะ
วันนั้นจำได้ไหมครับว่าได้รับหนังสือแล้วเปิดออกมาแล้วอ่านแล้ว
แล้วเข้าใจเลยไหมหรือว่ามีใครมาช่วยอ่านช่วยดูอะไรยังไงให้

เขาอ่านให้ฟังแล้วคุณยายตอนนั้นคุณตาอยู่ด้วยกันไหมฮะ

ก็บอกไม่ถูก

เข้าใจในเนื้อหาของของหนังสือที่เขาแจ้งมา
แต่แต่แล้วแล้วพอจะรู้เรื่องราวไหมว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
หรือว่ายังงงอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเรา
ก็เข้าใจ
เขาแจ้งมาก็เข้าใจค่ะ อืม เขาให้ออก

หรือว่าได้ถามไปยัง การะเกดหลานสาวไหมครับ

มายืมที่ยืมโฉนดของลูกสาว

หลานสาวอีกหลานสาวที่อยู่ที่บ้านด้วยกัน
โทรไปแจ้งเขาว่านี่มันมีแบบนี้แล้วนะ
หนังสือจากทางธนาคารส่งมา
ว่าต้องย้ายออกจากบ้านภายในสิบห้าวันนะ

เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันอย่างนี้ฮะ

ก็รู้แล้วว่าเขาล้มละลาย

คุณตาล่ะฮะพอ คุณยายไปบอกคุณตาตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ผมเขาก็นึก นึกไม่ออกกันว่าว่าจะไปอยู่ที่ไหน
อย่างนั้น หลานสองคนอีก เลนเลนสองคน
ครับ เราจะไปเลี้ยงได้อย่างไร ไม่มีบ้านอยู่
อืม เพราะเราอยู่กันห้าชีวิต ครับ
ปกติมีรายได้จากทางไหนกันบ้างครับ
มี คนพิการสังคม ผู้สูงอายุ

ผมคนพิการผู้สูงอายุ ลูกสาวก็ส่งให้มั่ง

นานๆส่งให้ทีนึง
แต่ปัญหาในขณะนี้ก็คือว่าที่คุณตาบอกก็คือ
ไอ้ที่ที่เราอยู่เนี่ยที่เขาเขาบอกให้ออกไปเนี่ยที่เขาจะยึดไปเนี่ย

ต่อให้มีที่ดินที่ยังเหลืออยู่ของของลูกชายกับลูกสาว
ไม่มีที่ได้สร้างใหม่เพราะว่าไม่มีเงินสร้าง
คือมันมันมีที่อยู่นั่นแหละก็คือที่

มีอยู่แปลงนึงแต่ว่าไม่มีตังค์สร้าง ไม่มีไม่เงินสร้าง

แล้วไม่ได้บอกทาง คุณกรเกตเขาเหรอว่าโอ้ยอย่างนี้
เอาละเรื่องเรื่องที่ดินคุณยายคุณตาบอกอาจจะไม่ติดใจ
พอรู้ดีว่าเขาก็ประสบปัญหาธุรกิจอะไรก็ว่ากันไป
แต่ไม่เขาไม่มาดูแลหรือไม่มาว่าอ๋อเดี๋ยวสร้างบ้านให้
มีที่ดินพอเหลืออยู่เดี๋ยวขึ้นบ้านให้ก็ได้จะได้มีที่อยู่กันอะไรอย่างนี้ครับ

เขาไม่มีกันเขาไป เขาลำบาก

ไปรับจ้างก่อนทำขายของ
เล็กๆน้อยๆอย่างนั้น ที่จังหวัดนคร
แสดงว่าไม่ไม่โกรธไม่เคืองอะไรเขาเลยเหรอครับ ไม่

เพราะว่าเมื่อก่อนเขา
กิจการเขาดีเขาก็เคยช่วยเหลือเจือจุน

เราไปอยู่ใหม่ๆไปขอเขาเจอจุนไทย
พี่น้องลำบากเขาก็ช่วย

แล้วไม่เสียดายที่ดินตรงนี้ของเราเหรอเสียดายเสียดายเลย
อยู่กันตั้งนานเลย มีบ้านสร้างอยู่สองหลัง
ของลูกสาวหลังหนึ่ง ลูกสาวคุณยายบอกว่ายังไงบ้างครับ
ลูกสาวเจ้าของบ้าน ก็บอกให้ปรุง
บอกให้ปลง จ้ะ เห็นบอก คุณกรเกตเขาเคยบอกว่าถ้าเกิดจะซื้อคืน
เขาเคยถามไปทางแบงค์ใช่ไหมฮะ เท่าไหร่ครับ ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าเจ้าของซื้อประมาณเจ็ดแสน
ค่ะ หกแสนเจ็ดแสนค่ะ ซึ่งมันไม่ไหวแน่แน่

เพราะลำพังแค่จะไปขึ้นบ้านใหม่ในที่ดินที่ยังพอเหลืออยู่เนี่ย

ไม่มีค่ะ
จะเหรนอีกสองคนแล้วก็หลานสาวคนนั้นด้วย
ทนายวรกรฮะคือคือตรง ตรงเนี้ยที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย
นั่นเท่ากับว่าคือยังไงมันต้องต้องออกแล้วล่ะใช่ไหมฮะ
ถ้าไม่ออกต่อไปเขาก็จะบังคับโดยอาศัยคำสั่งสาร

หรืออาจจะเรียกค่าเสียหายในการที่เราอยู่
ธนาคารเขามีสิทธิ์ที่จะไปหาผลประโยชน์ เห็นไหม
หรืออาจจะขายอะไรต่างตามที่เขาต้องการ

คุณยายบอกได้รับหนังสือวันที่สิบเจ็ดมกราคมอันนี้เขาเขานับเลยไหม

ยังไงเราก็ต้องไปสร้างบ้านในที่ดินแปลงที่เหลืออยู่

เรื่องนี้ก็ยังว่าอยู่ว่า
น่าจะขอความเมตตาจากประชาชนที่มีพลังที่จะช่วยตากับยายได้
อันนี้จนจริงนะฮะ คือขอให้สร้างบ้านเล็กให้พอได้อยู่
ให้ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันที่มี มีเงินมี กำลังทรัพย์มั่ง ก็ช่วยบริจาคฮะ
สิ่งที่คุณตาคุณยายอยากได้รับความช่วยเหลือในขณะนี้คือเรื่องของบ้านใช่ไหมฮะ

อยากได้แบบไหนอะไรยังไงอยู่ตรงไหน
หรือมันจะต้องใช้ ใช้เงินเท่าไหร่อะไรยังไงเราเคยคิดเคยคุยกันบ้างไหมสองคน
ไม่ ไม่มีเงินเลยไม่คุย

เคยคุยกันไหมว่าถ้าถ้าเขา ถึงวันที่ต้องออกจริงแล้วเราไม่มีบ้านจริงนะ

เคยคุยว่าไม่รู้จะไปอยู่ไหน

บอกไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน
อะ ทีนี้นะฮะท่านผู้ชมครับคือแหมเหมือนที่ทนายวรกรบอกนะ คือ มันก็ดันมีข่าวช่วงนี้นะ จนทิพย์ จนทิพย์

ที่สอบติดแพทย์

คือเมื่อวานเนี่ยในในรายการไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยผมเห็นข่าวเรื่องของคุณตาคุณยายผมก็นำเสนอข่าวเรื่องนี้ คือหลายคนก็เห็นใจคุณตาคุณยายนะ
แต่บางคนก็เป็นห่วงบางคนก็กังวลเรื่องอุ้ยถ้าเปิดบัญชีไปไปมีเรื่องแก๊งมิจฉาชีพอีกคอลเซ็นเตอร์หลอกเงินอะไรอีก

โดยเฉพาะคนที่เป็นมิจฉาชีพแล้วมาฉวยโอกาสตรงนี้
เดี๋ยวเราจะพยายามหาทางช่วยเหลือคุณตาคุณยายกันนะครับ

เมื่อวานบอกว่าสิ่งที่จะแก้ปัญหาได้ดีที่สุดในขณะนี้ก็คือ

จะเป็นอย่างนั้นอันนี้ก็คือ
ทางไทยรัฐนี่ก็เห็นว่าไปลงพื้นที่มาจริง
ไปลงพื้นที่ก็ผู้ใหญ่บ้านอะไรชาวบ้านเขาก็รับรองมาแล้วว่าอันนี้จนจริง
ถ้า ประชาชนที่มี พลังทางการเงินหน่อย ก็น่าจะช่วย ทำบุญ
คือมันมีคำถามนั่นแหละว่าอ้าวแล้วทำไม หลานคุณยาย ไม่รับผิดชอบเลยเหรอ

แต่คุณยายบอกเขาก็ไม่มี
ไม่มีค่ะ เขาโดนฟ้องล้มละลาย
อ้าวเดี๋ยวสักครู่กลับมานะครับท่านผู้ชมครับพักกันครู่เดียวเดี๋ยวสักครู่กลับมาเดี๋ยว
จะจะลองพูดคุยเพิ่มเติมด้วย
เผื่อจะได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ที่พื้นที่ด้วยนะฮะ

เปิดปากกับภาคภูมิ

ผมคุยกับคุณตะเชียนกับคุณยายประทุมเนี่ย

มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหรอ
มันจุกมันแน่นไปหมดเลย

ไม่รู้จะไปโกรธใครจะไปโทษใคร

มันก็มาเจอเรื่องอย่างนี้ในวัยแปดสิบกว่ากันได้ยังไงก็ไม่รู้ ค่ะ

ไม่อยู่ในความดูแลของคุณตาคุณยาย
หลานสาวหนึ่งคนกับเหรนสองคน
ก็ไม่มีใครเลี้ยงค่ะ

คุณแม่ของหลานที่มีอาการทาง

เขาก็มีครอบครัวของเขา ครับ คุณยาย

คุณตามีเบี้ยคนพิการใช่ไหมครับ

แปดร้อยอ่าแล้วมีเบี้ยผู้สูงอายุใช่ไหมครับ

แม่การะเกดก็ให้มั่ง

ตกแล้วเฉลี่ยก็ตกเดือนหนึ่งก็

อันนี้อันนี้เฉพาะสองคนนะฮะ

ที่คุณยายแบ่งให้ลูกสาวคนโตแล้วกรเกตเข้ามาขอ
โฉนดเพื่อไปจำนองแล้วก็หลุดจำนองอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ

มีลูกสาวของเขาอีกคนนึงที่เป็นหลาน
แล้วไปมีเหรนอีกสองคนให้คุณตาคุณยายดูแลเนี่ย

ก็ประมาณสองพันหรือ
วันแล้วแต่เขาได้มากได้น้อย

มาเยี่ยมทีนึงก็ให้มั่งทีละพัน
อ้าวนี่คือนี่คือรายได้รวมที่อยู่ก็ตรงนี้นี่แหละ
เดือนหนึ่งสามสี่พันห้า

เดี๋ยวเราจะคุยกับผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับทุกผู้ชมครับผู้ใหญ่บ้าน ในพื้นที่ที่คุณตาคุณยายอยู่กันนะฮะ
ที่หมู่หก ซอย ต้นสานใช่ไหมฮะ ต้นซ่าน ต้นค่ะต้นซ่านค่ะ
ตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็คือผู้ใหญ่วีระชินวงศ์นะฮะ
เพราะว่าผู้ใหญ่เองก็เข้าไปตรวจสอบแล้วก็ไปดูแลให้ละนะครับ สวัสดีครับผู้ใหญ่วีระครับสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
ผู้ใหญ่ได้ยินผมไหมครับ อ่าผู้ใหญ่ผมได้ยินเสียงสะท้อนเหมือนเหมือนกับผู้ใหญ่เปิดทีวีที่ อาจจะต้องปิดทีวีทางบ้านก่อนนะฮะ ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับผมทางสายโทรศัพท์กันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเสียงมันสะท้อนฮะมันจะตีกันไปตีกันมา อ๋อครับครับ อ๋อครับครับดีเลยครับ
ผู้ใหญ่วีระครับ ครับสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ ครับครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิ ครับ
ผู้ใหญ่ฮะคุณตาเชียนกับคุณยายปฐุม ลำบากจริง จนจริงใช่ไหมฮะ ครับลำบากลำบากมากครับตอนนี้ อืม
ครับ วันนี้วันนี้ผมก็พา อำเภอเข้าไปดูแลอ่า ปลัดอาวุโสกับ หน่วยงานของกาชาดเข้าไปดูแล ครับ
เอาถุงยังชีพเข้าเอาไปดูแลเบื้องต้นเลยครับเพราะด้วยว่าหลานจะอยู่ครับ
เพราะว่าลุงกับยายเออตากับยายเขาไปกรุงเทพกัน ครับ นี่ฮะก็ก็ขึ้นมามามาคุยกับผมอยู่ตรงนี้
ครับจังหวัดเขาก็มาจากพมจากของจังหวัดครับเขาเข้ามาดูแลอบตท่ายางด้วยครับ
แล้วเบื้องต้นจะช่วยเหลือกันได้ยังไงบ้างครับที่ทางหน่วยงานต่างมาดูแลตรงนี้
นี่ก็ต้องต้องคุยกับหน่วยงานที่เขารับผิดชอบโดยตรงอยู่แต่ว่าขั้นตอนต้องต้องมาดูแลพื้นที่ก่อนครับ
วันนี้เขาก็เข้าดูแลเดี๋ยวต้องคุยกันปรึกษากันก่อนครับผม
แต่ว่าถ้าเกิดในในสภาพที่ดินที่บ้านของคุณยายคุณตาเนี่ยยังมีที่แปลงที่หลงเหลืออยู่
มีครับไม่ได้ถูกยึดไปทั้งหมด ครับครับครับเข้าใจครับมีครับ
ถ้าคิดถ้าคิดเป็นพื้นที่ตารางวาเนี่ยมันน่าจะสักกี่ตารางวาครับผู้ใหญ่
ตารางวาประมาณ ที่เหลือนะครับประมาณที่เหลืออยู่ประมาณประมาณนั้นครับ
เท่าไหร่นะฮะ กว้างกว้างสักห้าหกเมตรก็ยาวสักยี่สิบหรือยี่ห้านี่แหละครับผมเข้าไปดูวันนี้ครับ
ครับก็พอจะสร้างบ้านอยู่ได้ อยู่ได้ครับสร้างได้ครับ
แต่อยู่ที่ว่าจะหาเงินจากไหนมาสร้างบ้านให้กับคุณตาคุณยายใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ คุณคุณ ผู้ใหญ่วีระฮะถ้า ถ้าผมจะบอกบัญชีของคุณยายไป
อะฮะ ครับ ที่เป็นบัญชีส่วนตัวของคุณยายเองเนี่ยนะครับ
ครับผม ฝากผู้ใหญ่วีระช่วยช่วยดูแลให้ด้วยได้ไหมครับ
เพราะว่าหลายคนก็เป็นห่วงเกรงว่าโอ้โหเดี๋ยวจะไปโดนมิจฉาช่งมิจฉาชีพอะไรมา
มาหลอกมาอะไรให้โอนงงโอนเงินอะไรอีก
ได้ครับเพราะปกติผมก็ดูแลครอบครัวนี้อยู่แล้วครับ
เพราะเมื่อก่อนครับเพราะว่าแกเป็นเป็นผู้สูงอายุแล้วก็คนพิการ
แกก็มีหลานต้องดูแลด้วยครับคุณหลานก็พิการด้วยครับ
นี่ฮะหมายเลขบัญชีของคุณยายปฐุมอยู่ที่หน้าจอนะครับทุกผู้ชมครับ
ครับ ทกศนะฮะ เลขที่บัญชีตามหน้าจอเลยนะครับ
นี่นะแล้วก็ชื่อก็คือนางประทุมโรธมี
นี่คือชื่อของคุณยายเลยนะครับ ที่คุณยายหวังก็คือ อยากมีเงินสร้างบ้าน
คือบ้านที่จะสร้างถ้าเกิดจะสร้างอยู่กันตรงนั้นจริงเนี่ย
คิดว่าใช้งบไม่เยอะใช่ไหมครับผู้ใหญ่วิระครับ
ก็แล้วแต่ขนาดถ้าไอ้แกพออยู่ได้ก็ก็ก็คงไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับพอพอได้พอได้อยู่ครับ
ก็เหมือนบ้านที่อยู่กันทั่วไปนี่แหละตามที่อยู่ณปัจจุบันอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนในภาพที่ที่อยู่ตรงนี้

สองสองสามแสนก็น่าจะได้อยู่ได้ครับ ครับ

แต่เวลาไปเบิกก็ต้องไปเบิกให้เรียบร้อยให้ผู้ใหญ่วีระพาไปนะ
จะได้สมประสงค์ตามความตั้งใจตามเจตจำนงของผู้คนที่เขาช่วยเหลือคุณตาคุณยายนะฮะ
ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้ามามากมาน้อยอะไรยังไงนะ
เดี๋ยวจะให้ผู้สื่อข่าวของเราที่นครศรีธรรมราชประสานกับผู้ใหญ่วีระตลอดเวลาด้วยเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้นะฮะ
จะได้ช่วยเหลือกันเป็นห่วงก็คือเหรนสองคนกับหลาน
หลานกับเหรนของคุณตาคุณยายเขาน่าเป็นห่วงใช่ไหมครับผู้ใหญ่ครับ
ครับก็เข้าไปดูผมผมก็ไอ้เอาสมเข้าไปดูดูแลทุกเดือนอยู่แล้วครับพ่อ
เป็น เป็นผู้ป่วยทางสมองครับเด็กมันยังเล็กมากครับสองคนด้วย
เอาละครับขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่วีระยังไงผมฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ ครับครับครับสวัสดี ฝากแทนท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับผมแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยนะครับเพราะว่า ผมได้ประสานไปยังท่านว่าที่ร้อยตรี
ธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นนะฮะ
เราตรวจสอบชัดเจนแล้ว เหมือนที่ทนายวรกรบอกคือทางแบงค์เขาทำตามขั้นตอนของเขา
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการทำตามขั้นตอนแต่จะช่วยเหลืออะไรยังไงได้บ้างเนี่ย
ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษนะฮะท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ยนะฮะ
คือทาง หน่วยงานในพื้นที่ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยไปตรวจสอบแล้วพบว่าคดีนี้อยู่ในเขตสำนักงานบังคับคดีจังหวัดนครศรีธรรมราชสาขาทุ่งสง
เป็นคดีของศาลจังหวัดทุ่งสงศ์เกี่ยวกับเรื่องการ ยึดทรัพย์จำนอง พร้อมกับสิ่งปลูกสร้าง นะฮะ
ซึ่งทางธนาคารเนี่ย ได้ไป ดำเนินการในการซื้อทรัพย์ต่อมานะฮะ เมื่อ สิบสอง เมษายนเจ้าพนักงานบังคับคดีได้ขายทอดตลาดในราคา สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ
หลังจากนั้น ก็ได้มีการโอนกรรมสิทธิ์อะไรเรียบร้อยแล้วคดีนี้เจ้าพนักงานบังคับคดีได้จัดทำบัญชีแสดงรายรับรายจ่ายนะแล้วก็แจ้งเรื่องไปยังคนที่เขาอยู่อาศัยว่าจะต้องย้ายออก
ซึ่งคดีนี้นะครับเดี๋ยวจะ มีการเข้าไปพูดคุยไกล่เกลี่ยกัน ในวันจันทร์ที่ยี่สิบสามมกราคมที่จะถึงนี้เวลา สิบนาฬิกา นะฮะ การเข้าไปดำเนินการ
พูดคุยไกล่เกลี่ยกันในส่วนของสำนักงานบังคับคดี นะฮะแล้วก็ทางกรณีผู้ที่เขาอยู่อาศัยในขณะนี้เนี่ย อันนี้หมายถึงยังไงฮะทนายวรกรที่ที่ที่
ก็คือการไก่เกลี่ยนี่น่าจะไก่เกลี่ย หนึ่งถ้ามีเงินอาจจะขอซื้อของคืนได้ธนาคารก็คงไม่ไม่ซีเรียสก็ต้องการเงินอยู่แล้ว
สองกรณีที่ไม่มีเงินนะก็อาจจะต้องขอขยาย
ใจร้ายที่จะมาไล่หรอก นะก็อาจจะ อาจจะอนุโลมให้สักกี่เดือนกี่เดือนว่าไป อะไรอย่างเงี้ย นะ แต่ทั้งนี้ทั้ง
แสนกว่าอีกสองแสนกว่าเนี่ยเขาจะไปฟ้องบังคับคดีกับ คนที่เป็น

ถ้าตามชื่อ เราไม่รู้ว่าเอาชื่อเขาไปจำนอง ผมไม่รู้นะว่า ใช่ผมไม่รู้ตรง
รู้ว่าต้นทางมันเป็นยังไง เอาเป็นว่าตอนนี้โฉนดที่
ผืนเนี้ยแปลงเนี้ยเขาอยู่ในมือของแบงค์แล้วอ่า
เพราะฉะนั้นคุณตาคุณตาเชียนกับคุณยายปฐุมนะฮะ
เดี๋ยวถ้ามีเจ้าหน้าที่ไปคุยด้วยที่บ้านนะ ที่ทนายวรกรบอกนะฮะ
เขาคงจะมาคุยเกี่ยวกับการเจรจากลายเกลี่ยคือหนึ่ง
อยากจะซื้อที่คืนไหมอ้าวแน่นอนละถ้าเราไม่มีเงินพอ
เขาคงต้องคุยว่าเราจะย้ายออกเมื่อไหร่ อ่าซึ่งคุณตาคุณยายอาจจะต้องดูว่า
พร้อมเมื่อไหร่อะไรยังไงก็ลองคุยกับเขานะฮะ
เพื่อจะยืดเวลาออกไปเขาคงจะให้ยืดเวลาออกไปได้
ไม่ใช่ว่าครบสิบห้าวันปึ้งแล้วแบบ โอ้ต้องไปเลยอย่างนี้คงไม่ใช่

คุณตาคุณยายฮะ มีอะไรอยาก ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านหน่อยไหมฮะ
เพราะว่า มีหลายท่านที่เป็นห่วงเห็นใจแล้วก็หลายคนก็
ส่งเงินโอนเงินมาช่วยเหลือด้วย
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นห่วงแล้วก็ส่งเงินมาช่วย

คนที่เขามีเขาไม่เดือดร้อนหรอกนะเขาก็ทำบุญทำทาน
ทนายวรกรฮะเรื่องนี้ ถ้าจะเป็นแง่คิดหรือว่าเป็นสิ่งที่จะเตือนกันไว้เนี่ย

คือตากับยายจริงแกไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเลย

แต่เอาโฉนดให้เขายืมไปจำนอง
การจำนองเนี่ย มัน มีสิทธิ์ที่จะถูกขายทอดตลาดอย่างคดีนี้ได้
ฉะนั้นถ้าคนไม่จำเป็นจริงนะฮะ อย่าให้ใครเขายืมแล้วไปเซ็นให้เขา
ในการค้ำประกันอย่างนี้มันไม่ได้
เพราะว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะถูกยึดบ้านยึดที่ดินไปโดยที่ว่าคุณไม่ได้อะไรเลย
อย่างนี้คุณยายคุณตาเขาบอกความจริงแล้วแม้แม้จะไม่ใช่ชื่อเขาเป็นชื่อลูกสาว

ถ้าไม่เกิดขึ้นเราเราก็ต้องรับกรรมไปด้วย
ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งนะฮะ เรามี
พื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวัน
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง